ดูความพร้อมของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันบ้างนะครับ

นัดที่สองครับจะเจอกับเมียนมาในวันที่สิบเอ็ดธันวาคมนี้ก็ทำให้
ก่อนที่จะรับงานคุมสโมสรต่างในประเทศไทยมาหลายปี
แล้วก็เราเนี่ยจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดู สิบเอ็ด โฉมหน้าผู้เล่นไทยคนแรกนะครับ

ที่สโมสรอัลอายที่สหรัฐอารับเอมิเรตนะครับ
อดีตนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ตกรอบคัดเลือกด้วยการจบอันดับ สี่ จาก หก ทีมแพ้ให้กับทีมชาติลาวไป ศูนย์ต่อ
แพ้เกาหลีเหนือ สองต่อสี่ เสมอจีน หนึ่งหนึ่ง ชนะฮ่องกง สี่ศูนย์ และชนะกัมพูชา สี่ ประตูต่อศูนย์ครับ
คนแรกในตอนนั้นนะครับย้อนไปดูกันหน่อยนะครับ
ก็มีปกเกล้าอันนันต์อดีศักดิ์ไกรสอนทิติพันธ์แทนกลางชนะนันท์ป้อมบุปผานะครับ
แล้วก็แถวล่างที่เห็นเห็นอยู่เนี่ยนะครับที่ถ่ายรูปกันมาเป็นรูปนี้เนี่ยก็มีนรบดินทร์ วีรวุฒิ
แล้วก็ยังมีเสกสิทธิ์นะครับรวมไปถึงชนะทิพย์สารัฐแล้วก็พุทธินันด้วยนะครับ
คนในชุดนั้นมี ห้า คนที่ติดชุดอาเซียนคัพ สองพันยี่
ในปัจจุบันนี้ก็มีปกเก้าอริสักนรบดินชนะทิพย์สารัฐ
ก็แสดงให้เห็นว่าเวลาวันเวลาผ่านไปแต่ก็
ก็ถือว่ารู้หน้ารู้ใจรู้จังหวะกันเป็นอย่างดีนะครับ
มาดูกันหน่อยก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับ
คุมทีมอาร์มี่ยูไนเต็ดไป สามสิบสี่ นัดนะครับ
ชนะไปถึง สิบสี่ เสมอ เก้า แพ้ สิบเอ็ด ครับยิงได้ ห้าสิบสอง เสียไป สี่สิบสาม
ชนะไปถึงหกเสมอสามแล้วก็แพ้ห้ายิงไปสิบเก้าเสียสิบห้า
คุมไปถึง สองร้อยยี่สิบเอ็ด นัด ชนะไป ร้อยยี่สิบหก เสมอ สี่สิบสาม แพ้ไป
ยิงไปถึงสี่ร้อยเจ็ดสิบประตูเสียไปสองร้อยเจ็ดสิบแปดประตูนะครับ
ก็เสมอสี่ขออภัยครับชนะสี่เสมอสองแพ้หกนะครับ
ยิงไป สิบสี่ เสีย สิบเจ็ด ประตูอัตราชนะเนี่ยถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะ
ก็ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ